มาที่อีกหนึ่งคลิปเหตุการณ์ที่ก็เป็นเหตุการณ์ธรรมชาติที่หายากมากๆนะคะ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทะเลทรายเปลี่ยนเป็นแม่น้ำ
และไม่ใช่แม่น้ำที่เป็นน้ำธรรมดา แต่จะเป็นอะไรไปดูพร้อมกันเลยค่ะ

แหละค่ะ เป็นคลิปเผยแพร่ใน YouTube ของสมาชิกชื่อว่าจามานขันนะคะ
เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติสุดแปลกประหลาดค่ะ เกิดขึ้นในอิรัก
ซึ่งชาวเน็ตหลายรายก็เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าแม่น้ำทราย
ชายคนหนึ่งที่กำลังยืนอยู่ริมฝั่งผืนทรายที่กลายสภาพเป็นแม่น้ำนะคะ
เดินเข้าไปดูใกล้ๆ เอ๊ะ เหมือนจะเป็นทราย เหมือนจะไม่ใช่น้ำ เป็นอะไร
ปรากฏว่าสิ่งที่ไหลผ่านอยู่นั้นมันคือลูกเห็บค่ะ
โอ้ลูกเห็บที่ตกจากฟ้าเนี่ยนะฮะเวลาที่อากาศเย็นหน่อย
แล้วเหมือนกับว่าก่อนจะเป็นหิมะเนี่ยนะเป็นลูกเห็บเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นลูกเห็บแบบนี้เลยจากทรายกลายเป็นลูกเห็บเฉยเลยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์กระแสลูกเห็บพัดผ่านทะเลทรายนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากฝนตกหนักค่ะ
รวมทั้งพายุลูกเห็บเนี่ยได้ซัดถล่มอิรักแล้วก็หลายประเทศในตะวันออกกลาง
เมื่อลูกเห็บจำนวนมากที่มักมาตอนอากาศหนาวเจอกับพื้นที่แห้งแล้งอย่างทะเลทราย
ก็เลยเกิดปรากฏการณ์แปลกอย่างที่เห็นกันนะคะ ไม่ได้เป็นภาพที่หาดูได้ง่ายนะคะ โอ้โห

ดูข้างนอกเหมือนเหมือนนมนะ เหมือนอะไรบางอย่างนะปรากฏว่าเป็นลูกเห็บนั่นเองนะครับที่ตกจากฟ้าอืมค่ะ